กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทน ราษฎรที่เคารพ
เพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติและห่วงใยบ้านเมืองทุกคนครับ
ตั้งแต่เช้ามา ท่านมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสสมงคลกิจ และก็คุณสสปฏิพัฒน์
เป็นเรื่องดีครับ ที่ท่านได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งผมก็ได้เคยชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลาย
แต่วันนี้ท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมมาก็ยิ่งเป็นเรื่องดีใหญ่
สรุปแล้วมีอยู่สามเรื่องด้วยกัน ที่ท่าน พูดว่าอยากให้รัฐบาลได้ตอบ
เอาละผมก็ได้รับมอบหมายเป็นผู้ตอบเรื่องนี้

จนกระทั่งทำให้เกิดการขาดแคลนหมู

พี่น้องที่เคารพครับที่อยู่ทางบ้าน
อยากฟังเรื่องนี้ เหมือนกับ ท่านผู้แทนราษฎร
ผมตำลำดับเรื่อง ให้ยาวนิดนึง
เป็นอุบัติใหม่ของประเทศไทยเหมือนกัน
โรคนี้เกิดมาตั้งแต่ปี สองพัน
มาถึงปีนี้ครบร้อยปี
ที่ประเทศเคนยาในทวีปแอฟริกา

และต่อจากนั้น ก็ขยายไปทั่วยุโรป
เริ่มเข้าทวีป เอเชีย

เมื่อปีหกหนึ่งวันที่สามสิงหา

เราได้ เริ่มรับ
กระแสและได้รับข่าวอย่างชัดเจน
จากการได้พบหมูลอยน้ำ
ที่แม่น้ำศพลวก
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

เดินทางไปที่ท่าเรือพาณิชย์ เชียงแสน
ในวันที่หนึ่งกันยายน
เรียกประชุมทุกหน่วยงาน

สมาคม เลี้ยงสุกร
พร้อมทั้งสมาคมสัตวแพทย์

หลังจากนั้นเราจึงออกมาตรการทันที

ร่วมกับสมาคม ผู้เลี้ยงสุกร

ปิดพรมแดน ในการเคลื่อนย้ายหมู
แล้วเราก็เอาหมูสิบสองตัวเนี้ย
มาเข้าห้องแลบ

ผลออกมาในวันที่แปดนะฮะ

ในหลักสากลในการที่

ก็คือต้องการ ทำลาย

ไม่ได้เป็นนะครับ

เราจึงหยุดยั้งชะลอ มาได้
ไม่ใช่ว่าเราต้องการปิดบัง

เพราะ รัฐบาล

ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

กระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์

และ สมาคมต่าง

ป้องปรามยับยั้ง
นับว่ากรรมการชุดนี้ไม่ใช่สิบนะครับ

ที่มีความเสี่ยงสูง
คือจังหวัดต่างๆที่ที่มีชายแดน

ผมได้พูดมาครั้งหนึ่งแล้ว

โรคหมูนั้นมีอยู่สามอย่าง

สุกรนั้นมีอาการอย่างไรบ้าง

เหมือนกันทั้งสามตัว

แล้วก็ไม่มีวัคซีนรักษา

ทั้งห้องแล็บของกรมประสุทธิ์และอาจารย์
ก็ประสานงานกันอยู่ตลอด
ผมเองเป็นผู้ที่รับรายงาน

แค่นั้นยังไม่พอ
เราบอกว่าอาการต่างเนี่ย

โรคนี้ไม่แพร่เชื้อไป

เกิดขึ้นเฉพาะหมูและไม่ไปสู่คน

ท่านต้องรีบยับยั้งให้ได้
พนักท่านนายกก็ให้งบกลางมา

ที่เราได้สามารถป้องกันยับยั้ง

เราจะส่ง ทั้งหมูเป็น
และผลิตภัณฑ์หมูไปต่างประเทศไม่ได้เลย
เพราะประเทศต่างเขาก็มีการตรวจแลบ

ต้องมีการตรวจเลือด

ดังนั้นจะปิดบังไม่ได้เลย
เพราะทุกคนเฝ้าระวัง
ตามที่ท่านเข้าใจแน่นอนครับ

เสียชีวิต ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ตัว

ผู้เสียหายคือพี่น้องเกษตรกร
ก็ต้อง ขอขอบคุณท่านนายกอีกเหมือนกันครับ

วันนี้เราจ่ายเงินหมดแล้วครับ
เสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาที่ผ่านมา
เกษตรกรได้รับเงิน ที่ ช่วยกัน
เฝ้าระวังที่ถูกทำลายไป
ขอต่อเติมไปอีกนิดนึง

แม่หมูที่ผลิตลูกหมู

เรามี หนึ่งล้านหนึ่งแสนตัว
ในการขยายพันธุ์หนึ่งตัวคือยี่สิบตัว แม่แม่พันธุ์
ดังนั้นหมู ปีหกสี่เราจึงมีหมู ทั้งหมดสิบเก้าล้าน
ล้านตัว พี่น้องคนไทยบริโภควันละ ห้าหมื่น
ดังนั้นเราก็ กินหมูไปทั้งหมดสิบแปดล้าน

เรื่องถึงท่านนายกท่านร้อนใจ

ตั้งแต่เดือนมกรายันกันยาเนี่ย
ราคาหน้าฟาร์ม ที่แปดสิบสองบาท
แต่พอมาเดือนกันยาเนี่ยมันตกครับ
เหลือ หกสิบแปด บาท

ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท

พอเดือนตุลาพฤศจิกา
ราคาหมูหน้าฟาร์มมันขึ้น

ปริมาณหมูเนื้อหมูตัวหมูเนี่ย

เมื่อวันที่สิบสี่ มกรา

ในขณะที่ไปสำรวจนั้นเหลือหมูถึง

แล้วก็สั่งอีกข้อที่สอง

เนื้อหมูในห้องเย็น

ไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด แห่ง

มีหมูในสต๊อก ยี่สิบห้า ล้านกิโล
นี่ผมลำดับเรื่องให้เห็นว่า

แล้วหมูขาดตลาดทำให้ราคาแพง

ตรวจเช็คยังมีอยู่

พูดอย่างนี้แล้วหมูมันแพงได้ยังไง

อ้างแต่หมู เครื่องอุปโภคบริโภค

เราก็สามารถ ดำเนินการอีกนะครับ
ว่าหมูไปอยู่ที่ไหน
วันนี้ ทุกคนยอมรับแล้วว่า
เกิดจาก ผิดพลาด กลไกทางการตลาด

หมูอยู่ครบ ทำไม หายไปจากตลาด
ทำไมราคามันแพง
ท่านเป็นพ่อค้าท่านก็คงจะต้องรู้ ว่านี่คือเทคนิค
บิดเบือนกลไกต่างๆ
ผมก็ต้องยืนยันตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้ว

ตัวเลขตัวหมูนั่นยังอยู่นะครับท่าน
ยังไม่ได้ขาดหรือหายไปไหน
ท่านก็สั่งผมอีกว่าต้องไปเช็คสิ
มันเกิดอะไรขึ้นจึงทำให้ราคาหมูแพง
วันนี้เรารู้แล้วว่า เกิดจากการบิดเบือนกลไกทางการตลาด
เอาละ ผมพยายามเชื่อมโยงให้เห็นว่า
ข้อที่สอง รัฐบาลหรือท่านนายกหรือกระทรวงเกษตรตัวผม
เราไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากการ ที่ พ่อค้าหมูเลย
เราทำงานเพื่อป้องกันทุกอย่าง ช่วยเหลือ
ดังนั้นจะเป็นเรื่องที่เราปกปิดไม่ได้เลย
ผมก็ยังชื่นชมนะครับ ปฏิทัศน์ ปฏิพัฒน์
ท่านมีความรู้ ท่านลำดับเรื่องให้ผมฟัง
ผมก็เอาความรู้ของเขาเนี่ย นำมาใช้ แล้วไปแก้ไข
ท่านฝากผมมาว่าต้องรีบแก้ไขเรื่อง
ผู้เลี้ยงรายย่อย แน่นอนครับ
พนักท่านนายกสั่งแล้ว สั่งไม่ใช่สั่งวันนี้สั่งมาเป็นเดือนแล้ว
เมื่อจำนวนหมูมันหายไป ผู้เลี้ยงอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว
มี หนึ่งแสนเก้าหมื่น ราย
รายเป็นรายย่อย หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ราย
มีรายใหญ่ และรายกลาง
ถามว่าวันนี้รายย่อยเหลือเท่าไหร่ท่านนายกถามมาอีก

หายไปครึ่งหนึ่งก็เหลือ เก้าหมื่นแปดพัน ราย
รายครับ ที่หยุดเลี้ยง
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง ท่านสั่งเลย ให้จัดปัจจัยการผลิตแล้ว
อบรมผู้รายย่อยเลี้ยงใหม่ โดยใช้วิชาการยกระดับเล้าหมู
เงินทุนนั้น สามหมื่นล้าน ให้พี่น้องรายย่อย ได้กู้ได้ยืม
แล้วท่านบอกต้องเร่ง เพื่อให้ตัวเลขหมูนั้นเข้าไปสอดคล้องกับตัวเลข ที่ลดลงไป
วันนี้เราได้สั่งกรมปศุสัตว์ นะครับ ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตร

ที่อยู่ต่างจังหวัดมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าแห่งเนี่ย
ช่วยกันผลิต ลูกหมู ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ก็อย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว เป็นไปไม่ได้

เปิดเผยกันมาตลอด แต่โลกมันไปเหมือนกัน
แล้วหมูแพงก็เกิดจาก กลไกทางการตลาด อย่างเห็นได้ชัด
การฟื้นฟู บอกแล้วครับท่านเตรียมเงินไว้ สามหมื่นล้าน
ให้พี่น้องเกษตรกร ได้เร่ง กับผมเองก็ต้องรีบไปดำเนินการอันนี้
ให้ทันกับเวลา ก็ต้องขอความรู้จากผู้รู้
นะครับวันนี้ท่านรับปากแล้วจะช่วยกัน
อันนี้สิครับถือว่าเป็นการสร้างสรรค์
ติแล้วก็บอก แล้วก็ช่วยเหลือ
ผมขอชมเชยครับในการที่ อภิปรายในวันนี้
ท่านต้องเข้าใจ ว่าเราก็หัวอกเดียวกัน
เห็นใจพี่น้องประชาชน เมื่อวันที่ยี่สิบ
ท่านอภิปรายยื่นญัตติด้วยวาจา แน่นอนถ้าเป็นรัฐบาล
ก็ไม่อยากให้ท่านมายุ่งเกี่ยว โดยความบริสุทธิ์ใจ
ผมบอกท่านนายกนายกบอกให้เขาตั้งมา
ให้เขามาช่วยศึกษา เราจะได้รู้จุดอ่อน และปัญหา
เขามีความรู้เขาเป็นผู้แทนเขาสัมผัสประชาชน
ตั้งไปเลย กรรมาธิการวิสามัญ
อันนี้ผมขอกราบเรียน ด้วยความจริงใจครับ
ดำเนินการมาอย่างเปิดเผย แล้วก็ต้องขอบคุณ
สมาชิก ที่ตั้งใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
และเราทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสครับขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณรัฐมนตรีครับ ต่อ ไปเชิญ ท่านประธานครับ

เกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามผม
ซึ่งซึ่งตอบไม่ชัดเจนครับท่านประธาน
คือผมขอถามท่านเพิ่มเติมนะครับ

ตอนอภิปรายเนี่ย ผมถามให้ท่านตอบรายละเอียดไม่ใช่ตอบข้างๆครูๆแบบนี้ครับ
กระบวนการขั้นตอนในการทำงานมีอะไรบ้าง
น่าจะมาชี้แจงสภาให้ชัดเจนนะครับ
แล้วไอ้ส่วนเรื่องกลไกการตลาดการบิดเบือนกลไกราคาเนี่ย
ท่านโยนให้กระทรวงพาณิชย์อย่างเดียวเนี่ย ตกลงท่านจะไม่ไม่ร่วมรับผิดชอบกับ
กระทรวงพาณิชย์เลยเหรอครับ คือถ้าท่านน่าจะเตรียมตัวมาดีกว่านี้นะฮะ
ไม่ใช่มาตอบบิดเบือนแบบนี้ตอบไม่มีหลักฐานนะครับ
ฝากให้ท่านประธานเรียนไปยังรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ครับท่านรัฐมนตรีมีอะไรชี้แจงไหม